ส่วนอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็ต้องฝากเตือนฝากบอกกันเลยทีเดียว
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยเองนะคะรวมไปถึงรองโฆษกรัฐบาล
เขาออกมาเตือนเลยนะเรื่องของเทรนด์ประหลาดก็คือ
การที่วัยรุ่นไปซื้อแป้งโรตีดิบแล้วเอาเนยราดเอานมราด
แล้วก็มาทานแบบดิบเขาบอกว่าเสี่ยงอันตรายมากนะคะ
เสี่ยงว่าจะท้องร่วงและก็ติดเชื้อแบคทีเรียด้วย
คือคุณผู้ชมเราให้ดูภาพบรรยากาศก่อนนะเนี่ยมันเป็นวิธีการทำแป้งโรตีสด
ที่เป็นเทรนด์ฮอตมากอย่าเรียกว่าฮิตเลย
เป็นเทรนด์ที่ถูกพูดถึงมากในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
เริ่มจากเขาจะเอาก้อนแป้งมาแผ่ออกใช่ไหมเหมือนเวลาจะทำโรตีคุณเห็นไหม
แล้วก็เอาเนยมาทาจนทั่วจากนั้นก็ราดนมข้น
บางทีใส่น้ำตาลด้วยแล้วแต่ความชอบนะคะ
แล้วก็ม้วนนี่ม้วนม้วนม้วนม้วนม้วนแป้งโรตีกลับเป็นก้อนเหมือนเดิม
บางคนเขาซื้อไปแล้วเขากินเลยเอาง่ายกินแบบนี้ไม่ทอดอะ
คือต้องถามปกติกินโรตีมันก็ต้องทอดอยู่แล้วค่ะ
ยิ่งกรอบยิ่งอร่อยนะดิฉันว่านะ
แต่ว่าเนี่ยกินแป้งดิบเข้าไปอะคือบางคนเขาบอกทอดนะ
แต่แค่แบบทอดเหมือนเอาด้านล่างโดนไฟนิดนึงเท่านั้นเอง

จะทอดแบบกึ่งดิบกึ่งสุกว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง แต่ว่า เน้นกินดิบนะคุณ มันไม่ใช่สเต็กนะคุณนะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยไปสอบถาม
หัวหน้ามูลนิธิปฐมบรมราชานุสรราชบุรี
ให้ข้อมูลออกมาว่าหนึ่งในกลุ่มน้องที่ทานนะคะ

หลังจากที่รับประทานโรตีดิบเข้าไปตอนแรก
น้องบอกว่ายังไม่มีอาการอะไรก็คิดว่าไม่เป็นอะไร
ปรากฏว่าผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นแหละ

ปวดท้องท้องอืดถึงขั้นอาเจียนนะคุณ

เอาล่ะแน่นอนต้องไปหาคุณหมอให้ยาดูแลกันจนอาการดีขึ้น

น้องก็บอกว่ามันก็รสชาติแปลกดี

เราก็แปลกนี่คือนุ่มหรือว่าหวานหรือว่าหอมยังไง
เขาก็บอกว่ามันใส่เครื่องพวกโกโก้ของอะไรลงไปอย่างนี้
ก็ทำให้รสชาติมันหอมหวานมันก็อร่อย
แต่ว่ามันจะติดตรงที่มันจะนิ่มหน่อยมันจะหนืด
พอทานไปสักพักนึงมันรู้สึกเหมือนมันท้องอืด

แล้วพอนั้นกลับมาก็เหมือนกับว่าเขามีอาการถ่ายท้องร่วม
เราก็ไม่โทษว่าเป็นโรตีนะแต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วของมันดิบอะ
มันเป็นแป้งมันก็ไม่ควรที่จะไปกินมัน
ของดง ของดิบ่ ปลาดงปลาดิบอะไรมันก็ยังพอกินได้ ใช

ดิบนะกินเข้าไปก็เป็นอย่างที่เห็น

ใช่ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้ามันอร่อยถ้ามันทานได้เขาคงไม่เอามาทอดนะคะคุณ

คือผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามผู้ประกอบการร้านโรตี
ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่เลยของทางราชบุรี
เขาให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยนะ
เขาบอกว่าช่วงหนึ่งถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มีวัยรุ่นหลายต่อหลายคนเลยมาขอซื้อแป้งโรตีสดไปทานแบบดิบอะ
แล้วก็บอกว่าให้ทำโรตีสดให้หน่อยตามแบบในโซเชียลเลย
เอาภาพไปให้ดูเอาคลิปไปให้ดูว่าทำกันแบบนี้จะทานแบบนี้เลย
แต่ร้านนี้เขาบอกว่าเขาไม่ขายให้นะคุณ
เพราะว่าโรตีดิบมันกินไม่ได้
นี่คือภาพในโซเชียลนะ ที่เป็นโรตีดิบที่เขาฮิตดูกันนะครับ อืม อืม เยอะมาก เมื่อวานเยอะกว่านี้อีก เขา เปิด ให้ดูด้วยนะเขา เขาเปิดให้ ดู แบบบังคับให้ทำ เด็กอะ อ่าเด็กอะแบบสิบหกสิบเจ็ดยังไม่ค่อยรู้ภาษา พี่ได้ ถามถามน้องกลับไหม อ๋อ เปิดในโซเชียล เลย แบบนี้ เลย ก็หนูก็ดูดิแป้งดิบๆกินกลืนเข้าไปได้ยังไง
เชื่อไหมไอ้ลูกแกะจำได้ไหมที่กินแป้งดิบอะ จะตายเอาหนูท้องมันอืดจะตายมันไม่ถ่าย
อ่าคุณคือร้านนี้เขาบอกเขาไม่ขายมีคนมาขอซื้อเยอะก็ไม่ขายนะคะ
แป้งโรตีดิบอะคุณมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างรู้ไหม อะไรฮะ
ไข่ไก่ดิบแล้วก็ตัวแป้งถูกไหม
เพราะฉะนั้นมันกินสดไม่ได้ไข่ไก่มันกินสดไม่ได้
แต่ถ้าโดนความร้อนไม่เป็นไรเพราะว่าความร้อนมันจะฆ่าเชื้อโรคถูกไหมคุณ
คือไอ้ไข่ไก่เนี่ยบางที่เขาก็กินดิบอย่างญี่ปุ่นนะแต่มันก็ต้องถูกสุขลักษณะ
จะต้องเป็นไข่ไก่บางประเภทเท่านั้นที่สามารถทานดิบได้นะ
น้องใบตองแต่ที่ผมเดาว่ามันน่าจะมีผลมากจริงก็คือแป้ง
ไอ้แป้งโรตีเนี่ยก่อนที่เขาจะมาทอดเนี่ยเขาหมักก่อนนะพอเขาทำเสร็จเป็นก้อนแล้วเนี่ย
เพื่อให้มัน ฟูค่ะ อืมถูกต้องแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งตัวแป้งเองมันก็ไม่สามารถกินดิบได้นะค่ะ
แล้วไข่เองก็ไม่สามารถกินดิบได้เพราะฉะนั้นแล้วฝากเตือนเลยว่าถ้ากินดิบเนี่ย
เท่ากับเอาเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเต็มเลย ครับ
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ดีนะ
คือฟังฟังกันมานะคุณผู้ชมนะมันเหมือนกับเป็นปัญหาที่แบบ
เฮ้ยแค่เตือนกันมันก็คงจะพอเข้าใจกันนะเนาะค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนนี้มันเป็นปัญหาระดับประเทศไปแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเกิดวัยรุ่นคนที่เขาไม่มีความรู้
ไปทานแบบนี้ตามเทรนด์กันไปแล้วก็วุ่นวายเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางกรมอนามัยครับเขาเขียนเป็นภาพการ์ตูนลงไปเลย
แล้วก็มีข้อความด้วยแบบนี้มันจะได้สื่อถึงเด็กแล้วก็วัยรุ่น
ให้เข้าใจง่ายถึงผลเสียจากการกินแป้งโรตีดิบ
อย่างแรกเลยคือย่อยยากครับ

ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวแน่นอนครับ
แล้วอย่างที่สองคือการกินอาหารดิบโดยไม่ผ่านความร้อน
อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตรายนะครับ
ทำยังไงกินเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
ทำให้อุจจาระร่วง จู๊ดอะนึกภาพออกไหม
แล้วก็ร้ายแรงกว่านั้นคืออาหารเป็นพิษ
โอ้โหเวลาอาหารเป็นพิษนะคุณผู้ชมอยู่ไม่ได้อะ
เจ็บท้องมันไม่รู้มันจะอาการเกิดขึ้นกำเริบเมื่อไหร่
อาหารเป็นพิษเผลอไข้บานแล้วต้องไปโรงพยาบาล
น้ำกงน้ำเกลืออะไรกันไปอีกเยอะแยะนะ
คืออย่าทำตามกระแสเข้าใจว่าบางทีอยากจะลองดูเห็นเขาทำ
แต่คุณผู้ชมบางอย่างเนี่ยมันก็พอจะเดาได้หรือพอที่จะอนุมานได้ว่า
มันของดิบมันจะกินได้ยังไงอันนี้ก็ต้องลองดู
เรื่องของการรับประทานอาหารแบบถูกสุขอนามัยสุขลักษณะเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ
แค่กินร้อนช้อนกลางล้างมือเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่พอแล้ว
คุณต้องดูด้วยว่าของที่ทานเนี่ยมันสุกพอหรือเปล่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากเตือนหน่อยอะไรที่มันเป็นเทรนด์คือไม่อยากให้มันเป็นเทรนด์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าต้องไปเข้าโรงพยาบาลกันแล้วเป็นเทรนด์ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะคุณ
เพราะฉะนั้นแล้วฝากย้ำเตือนตรงนี้กันไว้เลยว่าโรตีดิบทานไม่ได้นะคะ